คุณผู้ชมแรงกระเพื่อมจากกรณีเหตุเครื่องบินของสายการบิน
เอธิโอเปียแอร์ไลน์ตกเนี่ยยังคงไม่หยุดยั้งนะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยออกคำสั่งด่วนแล้ว
เป็นเวลา เจ็ด วันมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
นายจุฬาสุขมานพผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
ออกมาเปิดเผยนะคะว่ามีการออกคำสั่งด่วนไปยังสายการบินไทยไลออนแอร์แล้ว
ที่มีอยู่ในฝูงบินจำนวนสามลำในทุกเส้นทาง
เป็นระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
โดยคำสั่งนี้ถูกออกมาหลังจากพิจารณาแล้วเห็นว่า
ตอนนี้บริษัทโบอิ้งซึ่งเป็นผู้ผลิตอากาศยานรุ่นที่มีปัญหา
ยังไม่ได้มีคำชี้แจงออกมาถึงสาเหตุของอุบัติเหตุ
รวมถึงยังไม่ได้มีการออกมาตรการป้องกันแก้ไข
ที่ทำให้ประชาชนมั่นใจได้ว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
เพราะฉะนั้นก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องสั่งให้สายการบินไทยไลออนแอร์เนี่ย

นอกจากนี้กพทเองจะดำเนินการตรวจสอบกระบวนการบริหารความเสี่ยง
การฝึกอบรมพิเศษให้แก่นักบินของไทยไลออนแอร์
และประสานข้อมูลกับบริษัทผู้ผลิตอากาศยานและรัฐผู้ออกแบบอากาศยานอย่างใกล้ชิด
เพื่อจะได้เอาข้อมูลมาประกอบการพิจารณาด้านความปลอดภัยต่อไปนะคะ
ตกเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมหลังจากขึ้นบินจากเมืองหลวงเอธิโอเปียไปเคนยา
จนมีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ